คุณผู้ชมคะหลังจากมีปัญหาเรื่องของสุนัขจรจัดที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นฝูงสุนัขปีศาจ
มีอยู่ สามถึงสี่ ตัวได้ออกอารวาสนะคะไปกัดไปกินเป็ดไก่ชนของชาวบ้านเสียหาย
ชาวบ้านบอกว่าตอนกลางคืนนอนไม่หลับค่ะต้องคอยภาวะ
สุดท้ายเมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยกันจับจ่าฝูงได้แล้วนะคะ
ชื่อว่าเจ้าวอกแต่เจ้าวอกแข็งแรงมากค่ะต้องใช้ปืนยาสลบเนี่ยนะคะยิงยิงแล้ว
เจ้าวอกยังไปต่อได้อีกสักเป็นกิโลนะประมาณสักหนึ่งกิโล
ใช้เวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมงค่ะถึงจะจับเจ้าวอกตัวนี้
นี่คือจ่าฝูงของฝูงสุนัขปีศาจ
ต้องใช้ปืนยิงยาสลบเนี่ยถึงสองดอกด้วยกันเพราะว่าเจ้าวอกร่างกายแข็งแรงเป็นพิเศษค่ะ
ไล่ล่าอยู่นานสามชั่วโมงนะคะก็เลยไปจับตัวได้สำเร็จ
ชาวบ้านคอยดูคอยให้กำลังใจ

ชาวบ้านบอกดีใจเพราะว่าตอนกลางคืนนอนหลับไม่สนิทเลย
พวงกับเจ้าฝูงสุนัขจรจัดกลุ่มนี้ตลอดสามปีที่ผ่านมา
สับเปลี่ยนกันมานอนเฝ้าเล้าเป็ดเล้าไก่กันอยู่อะค่ะ

ชาวบ้านบอกว่าฉันพักผ่อนไม่เพียงพอมาสามปีแล้ว
ตอนกลางคืนต้องไปเฝ้าล้าวเป็ดล้าวไก่
เจ้าหน้าที่จับได้แล้วก็มีคุณครูท่านหนึ่งนะคะ
คุณครูนิพาพรผ่องโสพลครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคนชุม
เคยมีที่พักอยู่ในหมู่บ้านแถวนี้
ก็บอกว่าขอรับเลี้ยงได้ไหม

เจ้าหน้าที่และชาวบ้านบอกไม่ขัดข้องเลย
ให้ไปดูแลอย่างดีนะคุณครู นิพาพรบอกว่าคือสงสารกลัวว่าจะถูกฆ่าก็เลยอยากจะเอาไปดูแลเองอืม
ที่บ้านเลี้ยงสุนัขอยู่แล้วแปดตัว
ก่อนหน้านี้ได้เอาลูกเจ้าวอกไปเลี้ยงมาก่อนแล้วค่ะ
เจ้าว่องนั้นมีลูกแล้วแล้วก็เอาไปเลี้ยงแล้ว
ก็เลยอยากจะเอาเจ้าวอกไปเลี้ยงต่อด้วย
นายธำรงเทศน้อยสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
สำนักงานประสุทธิ์อำเภอเมืองนครราชศรีมา
ก็บอกเพิ่มเติมนะคะว่าหลังจากจับสุนัขจ่าฝูงที่เกาะเหตุได้แล้ว
ก็มีคนมาขอรับดูแลรับเลี้ยงก็ยินดี

ป้องกันพิษสุนัขบ้าฉีดให้ทันทีเลยนะคะ

ประกาศเขตเป็นภัยพิบัติสุนัขบ้าใช่ไหมคะบริเวณเขตนี้
ใช่ค่ะนี่คือประกาศก็คือในหมู่บ้านมะกอกตำบลศรีมุมอำเภอเมืองนครราชศรีมา
แต่ไม่แปลกใจนะหลายคนน่าจะอยากรับไปเลี้ยง

เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ารับไปแล้วเบื้องต้นอย่างที่บอกก็คือ
ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าหรือถ้าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ทำหมันให้เจ้าวอกก็ได้นะค่ะ
ยินดีทำให้นะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าวอกมีอาการติดสัตว์
แล้วก็อาจจะดุร้ายเป็นพิเศษแล้วก็ต้องสังเกตด้วยว่าท้องอยู่หรือเปล่า

ไม่รู้ว่าเจ้าวอกท้องอยู่หรือเปล่าก็เลยอารมณ์รุนแรงฉุนเฉียวเป็นพิเศษนะคะ
ชาวบ้านก็ยังคงต้องระมัดระวังสัตว์เลี้ยงอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจับจ่าฝูงได้แล้วตัวอื่น

ใช่ลูกสมุนของเจ้าวอกจะออกมาอารวาสหรือเปล่า
เพราะมีบางกลุ่มแก๊งนะที่แบบว่าถึงหัวจะหายไป

ใช่เขาก็อาจจะมีการจัดจ่าฝูงตัวใหม่ขึ้นมาแล้วก็อารวาสอีกหรือเปล่า

นะคะต้องรอดูแต่เบื้องต้นเนี่ยค่ะเจ้าวอกก็สงบนิ่งไปแล้วนะคะ
ก็ยินดีกับเจ้าวอกด้วยละกันเนาะมีเจ้าของก็น่าจะอารมณ์ดีขึ้นมีคนอยู่ด้วย
ไปฟังเสียงคุณครูนิพาพรผ่องโสพลครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคนชุมกันหน่อยนะคะ
คุณครูคนนี้ที่อยากจะขอรับเลี้ยงเจ้าวอกตัวนี้คุณครูจะว่ายังไงบ้างไปฟังค่ะ
ตอนนี้เราเราจับหมาได้แล้วนี่เราจะเอาไปทำอะไรครับ

ทำไมถึงอยากเอามันไปเลี้ยง ก็สงสารผูกพันค่ะ เลี้ยงเขามาเกือบสองปี

เคยไปกัดหมาเขายังไงบ้าง ก็ก็ฝากขอโทษแทนเขาด้วยเพราะเขาก็เป็นสัตว์เนาะถ้าเขา เขาเลือกเกิดได้เขาคงไม่เลือกเกิดมา
เป็นสัตว์ เราคงเกิดเป็นคน อันนี้คือเราก็จะไปดูแลเหมือนลูกคนหนึ่ง ครับผม